ฝากเตือนไว้สำหรับสาวที่ทำงานเป็นโคโยตี้นะครับ
มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเขาถูกว่าจ้างไปทำงานที่บ่อนกาซิโนที่ฝั่งเพื่อนบ้านของเรา
ก็ไปก็ไปเป็นโคโยตี้นี่แหละ
พอไปถึงปุ๊บมีคนดูแลมีคนกักตัว
บังคับให้เสพยาเสพติดแล้วดื่มน้ำบางอย่างจนมึนเมา
แล้วให้นอนกับลูกค้าตั้งแต่วันแรกที่ไปถึงจนถึงเมื่อวานนี้รวมสิบหกวันเต็ม
เธอนั้นฟื้นขึ้นมาแล้วรับตัวเองไม่ได้
หนีออกมาให้คนไปช่วยเหลือคุณผู้ชมไปดูภาพนั้นหน่อยนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงที่เขาร้องเพ้อไปแล้ว
เขาบอกว่าเขาร้องไห้แล้วบอกพี่อย่าพี่อย่าพี่อย่าทำหนู
เหมือนเขาโดนทารุณโดนบังคับให้ทำอะไรบางอย่าง

นี่คือขออนุญาตใช้เป็นนางสาวเอแล้วกันนะฮะ

มาขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง
ที่ด่านผ่านแดนถาวรบ้านครองลึกอำเภออลัญญประเทศที่สาแก้ว

ตนหนกหวาดกลัวร้องตลอดเวลานะครับ

บ้านอยู่ลบบุรีแล้วก็แบบพี่อย่าทำหนู

สุดท้ายเจ้าหน้าที่พาไปที่กองร้อยทหารพรานที่หนึ่งสอง
เพื่อไปสงบสติอารมณ์แล้วก็พยายามถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า

นางสาวเอ๋บอกว่าเธอเดินทางมาจากกรุงเทพ
พร้อมกับเพื่อนกลุ่มหนึ่งไปรับงานโคโยตี้ที่บ่อนกาซิโนในฝั่งปอยเปตของกัมพูชา

มีคนดูแลพาไปสุดท้ายโดนกักตัวไว้ในบ่อน
แล้วก็บังคับให้เสพยาหลายอย่างครับจนไม่รู้สึกตัว
แล้วก็ถูกบังคับให้ไปนอนกับลูกค้า
ก็คือไปมีอะไรกับลูกค้า

รวมต้องทำแบบนั้นอยู่สิบหกวัน

รู้สึกตัวขึ้นมาแล้วรับสภาพตัวเองไม่ได้

รวมทั้งเจ็บบริเวณท้องน้อยตลอดเวลา

ตอนนี้มีหญิงไทยที่อ้างว่า
คือตอนที่นางสาวเอ๋คุยกันกับเจ้าที่อยู่นะฮะ

พยายามโทรมาถามว่าเอ๋อยู่ไหน

ต้องกลับไปที่ฝั่งกัมพูชาเดี๋ยวนี้

แล้วบอกว่ายอมทิ้งของทุกอย่างที่ฝั่งนั้น

ติดต่อญาติให้มารับตัวเขากลับบ้าน

เพราะเขาไม่กลับไปทำงานนี้อีกแล้วนะครับ